วัดนี้ปกติแล้วเราจะไปบอกวิธีการว่าจะไปจุดนั้นจุดนี้จุดนู้น
แต่ครั้งนี้ค่ะมีคนดวงดีดวงเฮง
เขาบอกว่าเป็นนุ่มโชคดีขายที่ดินได้สิบล้าน
เขาหอบไข่ไก่มาถวายแก้บน ห้าพัน ฟอง
ขออุทานคำว่า ปาติโท เยอะมาก ว่า จริง

ไปดูนี่ไข่เต็มไปหมดอย่างนี้นะคะ
บริเวณลานด้านหน้าทางขึ้นสาราการประเรียนวัดสว่างอารมณ์
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

เขานำหัวหมูมาด้วยนะไม่ได้มาแต่ไข่ไก่นะ

ไข่ไก่อีก ห้าพัน ฟอง

เยอะนะคำนวณกันเอาเองแล้วกันนะคะคุณ
เงินสดร่วมทำบุญถวายซื้อที่ดินอีกจำนวน

แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าพวงมาลัยนะคะ
เอามาถวายแก้บนพระเงินพระทอง
หรือว่าหลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้
ค่ะคุณสุรศักดิ์ทองเจือบอกว่าเขาเนี่ยมาขอพรกับพระเงินพระทอง

ด้วยการนำโฉนดที่ดินผืนที่เขาต้องการจะขายมาคุณ
เอาเอาสำเนาก็ได้นะไม่ต้องเอาตัวจริงมานะเดี๋ยวหายนะ
ว่าอยากจะต้องการให้มีคนมาซื้อที่ดินอะไรว่าไปนะ
ปรากฏว่ามีคนมาขอซื้อที่ดินจริงคุณ
รับทรัพย์ไปเลยอะอันนี้คือลาบเลยอะ

มันต้องเป็นที่ที่มีพื้นที่และอยู่ทำเลดี แน่นอน ใช่ไหมโอ้ อะ
เขาบอกว่าจริงเขาจำได้เลยว่า
เคยมาบนบานสารกล่าวกับที่นี่เอาไว้หลวงพ่อรวยเนี่ย
ก็เลยตั้งใจว่าจะกลับมาแก้บนตามที่ได้กล่าวไว้นะคะ
จากนั้นค่ะถวายของแก้บนเสร็จเรียบร้อยแล้ว

นี่อะเขย่าคล่องโอ้โหที่หน้าพระเงินพระทอง

มีลีลา ลีลานะคะเนี่ยจับแบบมองไม่เห็นแน่นอน
ออกมาได้ทั้งหมดกี่ปองเดี๋ยวรอดูกันทีละปองทีละปอง อ่า อันนี้เอ๊ะอันนี้ ด้านไหนคะคนดูก็หกก็ได้เก้าก็ได้ค น หก หรือเก้า
คุณ พี่คุณพี่ ถูกด้าน ไหมคะอ้าว อ้าว อ้าว เอาแค่ นี้เหรอก็ใช่ เลขมงคลเหรอครับตัวเลขมงคลเหรอ ตอง เอาแค่นี้เหรอ เอาแค่สอง ขอ ให้โชคลาภ ได้ตกกับ คนที่มา
เหรอเออมันมีสองปองเหรอสองปองก็สองปองแล้วแต่แล้วอันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะ
น้องใบตองเลขปองมันคล้ายกับข่าวที่ผ่านมาที่เราเล่าด้วยนะ

มันได้หลายอย่างอันนี้แล้วแต่ละกัน
และสำหรับใครที่สงสัยอ้าวไข่ไก่ห้าพันฟองหัวหมูเก้าหัวเยอะนะ

เขาไม่ได้นำกลับนะคะซึ่งมอบให้ทางวัดไป
และแน่นอนว่าทางพระอาจารย์แป๊ะท่านเจ้าอาวาสเนี่ย

เพื่อทำอาหารแจกจ่ายให้กับญาติโยม

อ่าที่วัดสว่างอารมณ์มีญาติโยมไปทำบุญกันเยอะ
ใช่รวมถึงบางทีพระอาจารย์เขาจะไปแจกให้เด็กที่โรงเรียน
เป็นอาหารกลางวันให้กับชุมชนต่างด้วยนะคะ
อนุโมทนาสาธุกับผู้โชคดีกันด้วย